เอาล่ะมาดูความคืบหน้าคดีนี้
เด็กสิบห้าที่ไปตีแล้วก็ฆ่าเด็กสิบสอง

เขามีบันทึกส่วนตัวนะ
แล้วชอบดูหนังฆาตกรรม

เพราะเขาเขียนชื่อหนังเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ในสมุดบันทึก
จดไว้ใช่ไหม จดไว้และอีกอย่าง
ชอบศึกษาเรื่องกายวิพากษ์ เรื่องตัวคนเนี่ยเรื่องอวัยวะเนี่ยนะครับ
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแม่รับไม่ได้
นี่แหละคุณผู้ชมครับทีมข่าวไปเจอกับแม่ของน้องต้อง

แม่บอกว่ามีความตั้งใจจะนำศพน้องต้องนะฮะ
ประกอบพิธีสวดอภิษฐรรมที่วัดบางปิ้ง
จังหวัดสมุทรสาครสามคืน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดการศพ
แล้วก็เงินจะจ้างรถมาเคลื่อนย้ายศพก็ไม่มี
อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิ
แล้วก็ขอความเห็นใจตำรวจทั้งน้ำตาเลยนะ
ดำเนินคดีคนร้ายให้ถึงที่สุด
แม่ของน้องต้อนเล่าต่อบอกว่าน้องต้อนเนี่ยไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุนะ
แต่รู้จักกับเยาวชนอีกสองคนต่างหากนะฮะที่หนีรอดไปได้นะ
ก็เลยไม่เข้าใจว่าผู้ก่อเหตุโกรธอะไรลูกเธอทำไมต้องทำรุนแรงขนาดนี้
แล้วยืนยันว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้เป็นคนจิตผิดปกตินะฮะ
หลังก่อเหตุก็ไม่เห็นมีทีท่าว่าจะสำนึกผิดนะครับ
อันนี้เป็นภาพตอนที่ก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ส่วนพ่อของน้องต้อนเนี่ยไม่แน่ใจว่ารู้หรือยัง
เพราะว่าไม่ได้แจ้งข่าวไปเลิกลากันมานานแล้ว
ทีมข่าวครับได้ไปคุยกับหนึ่งในพยานที่หนีออกมาตอนนั้นฮะ
เขาเล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุชวนทุกคนมาเล่นเกม
แต่ทุกคนง่วงก็เลยผลอยหลับไปนะครับ
ขึ้นมาช่วงเช้าก็พยายามจะให้ชวนเล่นเกมอีก
แล้วทำยังไงรู้ไหมจับเด็กพวกนี้
มัดมือมัดปากแล้วเอามีดแทง นะฮะ
บังคับให้เอามีดแทงปรากฏว่าพวกเขาเนี่ย
ไม่ทำแล้วโยนมีดทิ้งระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุ
เอามือถือมาถ่ายคลิปด้วยนะบอกว่าหยอกเล่นหยอกเล่น
แล้วจู่ตอนนั้นก็ใช้ค้อนตีหัวไปที่น้องต้อน

แต่ผู้ก่อเหตุก็ไปทำร้ายน้องต้อนต่อนะครับ
แล้วก็ไปนั่งคล่อมทุบทุบจนน้องเสียชีวิตฮะ

แล้วพอนี้ผมจะบอกว่าอย่าทำเพื่อนนะมันเจ็บมันเจ็บพี่มันเจ็บ
แล้วพอนี้พี่เขาก็เดินเข้าไปซ้ำครับ
เขาฟาดเข้าไปแล้วเลือดก็กระเด็นครับ
ท่านภูมิกับสพชะอำเนี่ยบอกแบบนี้
คือตั้งปมไว้สองปมยาเสพติดแต่ปรากฏว่าตรวจแล้วไม่เจอสารเสพติด
เรื่องพฤติกรรมเรียนแบบเกมคือผู้ก่อเหตุชอบแต่งตัว
เรียนแบบตัวละครในเกมชอบสั่งซื้ออาวุธในเกมนะฮะ
ส่วนบันทึกของผู้ก่อเหตุก็ไปพบว่ามีบันทึกเกี่ยวกับหนังฆาตกรรมต่าง
มีการจดบันทึกเรื่องของกายวิพากษ์นะฮะสรีระคนตายจุดที่ทำให้ตาย
คือตำรวจถามว่าทำไมต้องแทงที่ตรงสันหลัง
ผู้ก่อเหตุบอกว่ามันเป็นจุดตายไงครับนั่น
ตอบแบบนั้นอุดมองมาน่ากลัวเลย เออ น่ากลัว
ส่วนคลิปที่ถ่ายไว้ตอนเกิดเหตุยังไม่มีการเปิดเผย
ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเป็นคนเปิด
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพวกเขายังเป็นเยาวชนอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวต้องดูนะว่าความคืบหน้าคดีนี้เป็นยังไง
โอ้โห น่ากลัวจริง